ลูกเนี่ยพะพักโชคหรือไรมีรักครั้งใดหัวใจเหมือนไฟร้อน

หลวงพ่อ

ช่วยแผ่
เมตตาลูก
หน่อยได้ไหม
โลกนี้

มีรัก

น หลายคน
ที่พอ
บ พอ

ข้างถนน

เข้า
วัดทุกวัน
ใส่บาตรทำ
ทานบนบานขอ
ให้โชคดี

วชชีดีไหม หลวง

เจ้าขา ลู

วใจ สิ้น

ใจ ถวายรัก
หัวใจเหมือนไฟร้อน

หัวใจเหมือนไฟร้อน

โอ้